มาเป็นประเด็นเรื่องของการให้บริการของโรงพยาบาลรัฐอีกแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าร่ายยาวโรงพยาบาลหนุ่มตกนั่งร้าน
แต่ทางเจ้าหน้าที่ปล่อยให้คลานออกไปตามหาญาติเอง
ที่บอกแบบนี้เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูโพสต์กันเลยค่ะคุณผู้ชม
ในโพสต์เนี่ยเขามีการเล่าเรื่องราวเอาไว้
ก็ระบายถึงความอัดอั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะโดยโพสต์บอกว่า
สามีของเธอเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บ
สามีตกนั่งร้านจนส้นเท้าหักก็เลยต้องเข้าเฝือกทั้งสองข้าง
แล้วก็บอกว่าคนเจ็บตกนั่งร้านมาจากบางปะหัน
แล้วโรงพยาบาลใกล้บ้านคือก็ที่โรงพยาบาลบางปะหันนี่แหละค่ะ
เข้าเฝือกแล้วก็ให้กลับบ้านทีนี้มีอาการปวดปวดมาก
ก็เลยต้องมารักษาต่อที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดคือโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ทีนี้หมอห้องฉุกเฉินพูดจาไม่ดีคนเจ็บบอกแบบนี้
บอกว่าให้ช่วยตามญาติให้หน่อยคนในห้องฉุกเฉินก็บอกว่า
อยากตามก็ออกมาตามเองก็เลยทำให้ผู้ป่วยลงจากรถเข็นคลานมา
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถ่ายรูปตอนคลานด้วยถามจริงทำได้ยังไง
ไม่ได้ขอให้รักษาฟรีนะเป็นหมอเป็นพยาบาลทำแบบนี้มันใช่เหรอ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะไปเจอกับคนเจ็บเลย ขออีกนิดหนึ่ง
ในโพสต์เนี่ยเธอโพสต์ไว้แบบนี้เลยนะนี่มันคือการดูแลรักษาคนไข้เหรอ
มันสุดแย่ทิ้งคว่างไร้เยื่อใยเหมือนไม่ใช่คน
ทั้งที่ไม่ได้มาขอให้รักษาฟรีสุดรับไม่ได้ที่ต้องเห็นคนไข้ที่บาดเจ็บ
จำเป็นต้องคลานกับพื้นเป็นถึงหมอและพยาบาล
มีกิริยามารยาทเช่นนี้มันสมควรแล้วหรือ
นี่คือสิ่งที่เธอโพสต์ถามไว้ในโลกโซเชียลให้คนในสังคมออนไลน์
วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะ ไปเจอกับคนเจ็บไปเจอกับภรรยาคนเจ็บด้วยค่ะ
นักข่าวเราไปเจอนะคนเจ็บเนี่ยคือนายวีระศรีอ่อนรอดอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็อยู่ในสภาพนี้เลยยังใส่เฝือกอยู่ที่เท้าทั้งสองข้าง
เพราะว่าเดินไม่ได้นะคะส้นเท้าหัก เราไปเจอคนเจ็บได้ไงรู้ไหมคุณ
เพราะว่าในโพสต์เนี่ยโพสต์เบอร์ไว้เลย บอกว่า เขาบอกไว้หมดค่ะ
ใครก็ตามอยากจะโทรมาหรือว่าหน่วยงานอยากจะโทรมาแก้ตัว
โทรมาได้เลยผู้สื่อข่าวของเราเห็นโอกาสเออโทรไปก่อนดีกว่า
คุยกับพี่เขาแล้วก็นัดหมายในการเข้าไปสัมภาษณ์นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนายวีระคนเจ็บเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยเป็นช่างเชื่อม
อยู่ที่โรงงานตอนนั้นเนี่ยผมนั่งอยู่ที่นั่งร้าน
แล้วปรากฏว่านั่งร้านเนี่ยมันซุดตัวผมก็ต้องกระโดดหนีลงมาสิ
งั้นเนี่ยผมจะร่วงตกลงมาแต่พอผมกระโดดหนีลงมา
ปรากฏว่าส้นเท้าผมหักผมก็เลยไปรักษาตัวตามสิทธิ์บัตรทอง
ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านช่วงสิบเอ็ดโมงเมื่อวาน
หมอก็รักษาใส่เฝือกอ่อนให้รับยากินก็ไปพักผ่อนที่บ้าน
พอตอนเย็นผมปวดผมก็เลยไปขอรับการรักษาที่อีกโรงพยาบาลนึง
เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดผมปวดแบบทนไม่ไหวแล้วอะ
แต่ตอนที่ผมนอนรออยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ยนะครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ผมมาขอยาแก้ปวดแล้วมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องฉุกเฉิน
เขาก็ถามผมว่าผมจะเอายาอะไรผมก็เลยบอกเขาไปว่า
เอายาอะไรก็ได้ผมปวดมากเหลือเกิน
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็หายไปนานเลย
แล้วก็มีผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยเข้ามาทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาก็ไปดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินรายอื่นๆแต่ก็ คือตัวคนเจ็บคุณวีระนี่นะ
เขาก็ยืนยันนะว่าจริงผู้ป่วยคนอื่นเนี่ย
ก็ยังมีเจ้าหน้าที่พยาบาลอยู่อีกหลายคนนะ ที่เขาดูแลอยู่อะ ครับ
กลายเป็นว่าผมเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้สนใจทีเนี้ย ผมก็เลยตะโกนบอกเจ้าหน้าที่
ขอผมพบญาติหน่อยเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สนใจผมทั้งเจ็บทั้งโมโห
ผมก็เลยตะโกนไปบอกว่าถ้าไม่ไปตามให้ผมอะเดี๋ยวผมจะเดินไปตามเองนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อคลุมสีชมพูเนี่ย
ก็ตะโกนบอกอยากไปก็เดินไปเลยทีนี้ค่ะคุณวีระลงมาจากรถเข็น
แล้วคือส้นเท้าหักสองข้างไงมันเดินไม่ได้อยู่แล้ว
คุณวีระก็ล้มเจ็บมากตอนนั้นยืนไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ไม่สนใจ
เอาทำยังไงอะตามญาติให้ก็ไม่ตามเลยคลานออกมาจากห้องฉุกเฉิน
ถึงหน้าประตูห้องฉุกเฉินเจ้าหน้าที่ผู้ชายอีกคนนึงก็มาถ่ายคลิปวิดีโอไว้
แล้วบอกด้วยนะเดี๋ยวจะฟ้องร้องหลังจากนั้นเนี่ยหลานเห็นพอดี
หลานก็เลยมาประคองคุณวีระขึ้นรถเข็นวินาทีนั้นไม่เอาละ
ผมโทรหาแฟนดีกว่าให้แฟนมารับดีกว่าแล้วไม่มีใครสนใจผมเลยเนี่ยนะคะ นะครับ
ทางด้านของนางสาวเบนจมาสนุสติอายุ สามสิบห้า ปีภรรยาของนายวีระผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ก็เป็นคนโพสต์ด้วยเธอบอกว่าโอ้โหพอโพสต์เรื่องนี้นะ
คนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะฮะเสียงกร่นด่าเป็นเสียงเดียวกันเลย
ว่าทางโรงพยาบาลให้บริการในการดูแลคนไข้แย่แบบนี้เป็นประจำ